แต่ว่าเรื่องที่มันร้อน จะบอกให้ใจเย็นเจอเรื่องนี้ก็ร้อนอีกนะคะ
เจ้าไปดูงานอุปสมบทนะครับเป็นงานบวชหมู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เจ้าภาพเขาจัดเต็มจัดใหญ่เลยค่ะ
แต่สิ่งที่มันปรากฏออกมาเนี่ยชาวเน็ตเขาบอกรับไม่ได้

รถแห่ รถแห่แล้วมีการออกมาเต้นกัน

แต่ว่าครั้งนี้มันมีครบเลยนะคะมีทั้งโคโยตี้
มีให้แจกทิพย์มีเหมือนกับ

แล้วเต้นยั่วยวนในขบวนแห่นาคปกติเราก็จะไปลำ
แต่อันนี้คือเป็นขบวนโคโยตี้

แล้วดูคนร่วมงานแต่ละคนนะคะ

หน้ากากใส่ไม่ได้ครับเพราะดื่มอยู่ฮะ
ใช่ไหม เออเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ ครับ

คือนอกจากดื่มนะคะมีเต้นนะคะแล้วก็ไม่สวมหน้ากากอนามัย
มันมีแต่ความเสี่ยงแล้วก็ความที่ไม่ถูกต้อง
คุณวัชรพงศ์ดีเสมอประหลัดอำเภอชุมพลบุรี

แล้วก็ถ้ามีการรวมกลุ่มมากกว่าพันคน

คนที่ไปร่วมงานไม่สวมหน้ากากอีกก็ผิดคำสั่งของจังหวัดสุรินทร์อีก
เบื้องต้นนะคะพบความผิดสามข้อ
ดื่มสุราในวัดผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดไม่สวมหน้ากากอนามัย
และกรณีที่มีโคโยตี้นุ่งน้อยห่มน้อย
ก็เข้าข่ายอนาจารย์เป็นความผิดละหูโทษ
ซึ่งจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทำหนังสือชี้แจงต่อไปนะคะ
ภูมิกับสพชุมพลบุรีบอกว่า
ตำรวจไม่ได้รับการประสานให้เข้าไปควบคุมดูแลการจัดงาน
ก็เพิ่งรู้ว่ามีการจัดงานขึ้น
นี่ตำรวจตอบนะคะส่วนการดำเนินคดีนั้นก็
เป็นเรื่องของทางอำเภอที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษผู้จัดงาน

ทีมข่าวตรวจสอบไปที่วัดทุ่งสว่างหนองเรือ

ไม่เจอเจ้าอาวาสค่ะเพราะว่าติดกิจนิมนต์
แต่เข้าไปในวัดแล้วนี่เจอสิ่งนี้ค่ะคุณนัทพงศ์
เป็นป้ายเตือนห้ามขายห้ามดื่มสุราในวัด

แม่แต่ภาพที่มันเกิดขึ้นมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งนะ
เพราะว่าถัดไปอีกนิดนึงผู้สื่อข่าวเจอสิ่งนี้เออ
กล่องเหล้าขวดเหล้าจากงานอุปสมบทที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นี่แหละค่ะ
ทางเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรีบอกว่า
ทางเจ้าอาวาสวัดทุ่งสว่างหนองเรืออาจจะไม่ทราบ
ว่าจะมีการเอารถแห่และโคโยตี้เข้ามาในวัด
ก็เดี๋ยวจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ